ดูเรื่องทุกข์ของคนน้ำท่วมกันหน่อยค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่ความขัดแย้งนะคะ
ชาวบ้านตำบลบางปรากฏที่จังหวัดอ่างทองทนไม่ไหวค่ะ

ก็ตัดสินใจดึงกระสอบทรายที่กั้นออก

เรื่องนี้ประหลัดอำเภอต้องมาเป็นคนกลาง
ไกล่เกลี่ยชาวบ้านทั้งสองฝ่ายค่ะไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
ชาวบ้านที่อันนี้อยู่หลังคันกั้นที่เอากระสอบทรายมากั้นเอาไว้
น้ำก็อยู่ในพื้นที่ของเขาใช่ไหมคะ
แล้วคือความทุกข์มันถาโถมอะค่ะนะคะ ครับครับ
ก็วันนี้ก็เลยทำให้ที่เห็นอยู่นั่นก็คือป้าไก่นะคะ
ซึ่งเป็นชาวบ้านในชุมชนอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอหลังเก่าเนี่ย
ถูกน้ำท่วมขังเดือดร้อนก็เลยตัดสินใจ
มาที่ริมถนนสาย สามศูนย์เก้า อ่างทองอยุธยานะคะ ที่ตำบลบางปรากฏนะคะ
จังหวัดอ่างทองมาดึงกระสอบทรายออกค่ะ
กระสอบทรายที่ริมถนนเพื่อที่จะให้น้ำมันระบายไป
ฝั่งพื้นที่ตำบลโรงช้างจะได้บรรเทาความเดือดร้อนของเธอลงบ้าง
ชาวบ้านที่มาก็มาช่วยกันห้ามปรามแล้วบอกให้ป้าไก่ใจเย็น
ให้หาข้อตกลงที่ทางตัวแทนชาวบ้านไปพูดคุยกับ

มีประหลัดอำเภอป่าโมกเป็นคนกลางในการพูดคุยกันค่ะ
ทีนี้หลังจากการพูดคุยจะได้ข้อสรุปยังไง
เขาบอกว่าก็จะเป็นการวางกระสอบทรายชั้นเดียว
ก็จะกั้นหนึ่งชั้นจากที่เป็นกันกั้นสูงแล้วอยู่แต่ฝั่งนี้เนี่ย
ตอนนี้เขาก็เลยจะเหลือแค่ชั้นเดียวเพื่อพอมันเลยชั้นนี้แล้ว
ให้ไหลข้ามถนนไปที่ตำบลโรงช้างเป็นการเฉลี่ยเฉลี่ยกัน
แล้วทางนี้จะได้ไม่ได้ไม่ต้องรับน้ำมากจนเกินไปจนจนทุกข์มาก
ก็ล้นแล้วก็จะได้ไหลไปฝั่งอื่นบ้าง
ก็ปรากฏว่าการพูดคุยก็เป็นไปด้วยดีทั้งสองฝ่ายก็พอใจแล้วก็แยกย้ายกันนะคะ
ตัวแทนชาวบ้านตำบลบางปรากฏซึ่งถูกน้ำท่วมขังเนี่ยทิ้งท้ายบอกว่า
หากมีการวางกระสอบทรายปิดน้ำไม่ให้ระบายข้ามถนนอีก
อันนี้ถือว่าทำผิดสัญญานะชาวบ้านจะมารวมตัวกัน
เปิดทางน้ำไหลได้เต็มที่เพื่อลดความเดือดร้อนของพวกเขาบ้าง
ไม่งั้นน้ำอยู่ฝั่งเขาอย่างเดียวเอาไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
ข้างในเนี่ยมันไม่มีที่จะอยู่กันแล้ว นะสองร้อยหลังคาเรือนเนี่ยนะริมแม่น้ำเนี่ยไม่มีแล้วไม่มีที่จะอยู่แล้วคนแก่
ก็ไม่รู้จะไปยังไงแล้วเราไม่เคยเลยเราไม่
เจออย่างนี้อยู่มาจะอายุเนี่ยหกสิบห้าแล้ว แต่ตรงเนี้ยแล้วมาปิดอย่างเงี้ยปิดอย่างเงี้ยมันก็
เท่ากับอั้นไว้ให้พี่อยู่ให้ให้ ไม่มีที่อยู่ ไม่เคยมาเรียกร้องเลยกี่ปีกี่ปีไม่เคยมาเรียกร้องเลยแต่ เราไม่เคยมาเรียกร้อง
มีปีนี้เราทนไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวจริงๆเพราะอย่างน้อยๆเราพายเรือออกมาไปหาซื้อของกินที่ตลาดได้ แต่อันนี้เราไม่ได้แล้ว ถ้าใครเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมาปิดอย่างเงี้ย ตายอย่างเดียว รถจะมาได้ยังไง อ่า
เนี่ยค่ะก็หวังว่าข้อตกลงใหม่ก็จะแบ่งเบาความทุกข์นะคะ
จากชาวบ้านที่ถูกกระสอบทรายปิดกั้นน้ำเอาไปได้บ้างนะคะ
เนี่ยค่ะ ปลัดก็ไปเป็นตัวกลางในการพูดคุย

เข้าใจเลยนะฮะทุกทุกคนทุกเท่ากันหมด